ตามต่อประเด็นการเมืองวันนี้ร้อนแซงเรื่องจัดตั้งรัฐบาลโหวตนายกขึ้นมา
อดีตนายกรัฐมนตรีอย่างที่ทราบนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวตามกันต่อหน่อยนะครับเพราะว่าความเคลื่อนไหวมันยังมีอยู่
คุณทักษิณวันนี้ได้รับการยืนยันชัดเจนว่าจะกลับประเทศไทยแน่
โดยลูกสาวคือคุณอุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์
โพสต์ไว้ในไอจีส่วนตัว
นอกจากอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับคุณพ่อแล้วเนี่ย
คุณอุ้งอิงแพทองทานก็บอกว่าพ่อจะเดินทางกลับประเทศไทยสิบสิงหาคม

แล้วบอกสถานที่ด้วย ทางสนามบินดอนเมือง ค่ะ อื
นี่คือภาพล่าสุดช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับ
คุณอุ้งอิงแพทองทานมาที่ที่ทำการพักเพื่อไทย
วันนี้มีประชุมสอสอกันนะฮะมีประชุมคณะกรรมการบริหารพักกัน
ช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ สื่อมวลชนก็ไปขอสัมภาษณ์นะฮะ

คุณอุ้งอิงแพทองทานบอกว่าดีใจมากที่รู้ว่าพ่อจะกลับบ้าน
ตอนโพสต์ข้อความลงสื่อออนไลน์เนี่ยขณะโพสต์ยังตื่นเต้นเลย
ยืนยันว่าเป็นการตัดสินใจของพ่อเอง
โดยความรู้สึกลึกของตัวเธอเธอยอมรับว่า
เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของพ่ออยู่เหมือนกัน
แต่เมื่อพ่อตัดสินใจแล้วว่าจะกลับบ้าน
ก็เคารพการตัดสินใจของพ่อ
เพราะว่าเราก็ไม่ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างใน
ใน process ที่เขาจะกลับมาค่ะแล้วก็อันนี้นี่คุณพ่อก็
คนจัดการเองทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอิงก็มีหน้าที่บอก ประชาชนแล้วก็บอกสื่อมวลชน
ที่ ลง ไอ จี กับ เฟซบุ๊ก ไปนะคะก็แค่นั้น กำหนดการน่าจะไม่เลื่อนใช่ไหมคะ ไม่คิดว่า
ทำไมต้องเป็นคุณอุ๊งอิ๊งคะเลือกสนามบินดอนเมืองที่เลือกลงสนามบินดอนเมืองนี่คือ
มาเครื่องบินส่วนตัว อ่า ประสานทางการเรียบร้อยขั้นตอนทุกอย่าง
ใจอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆค่ะ อ่า

เหมือนคุณอุ้งอิงบอกน่าจะมาเครื่องบินส่วนตัว
ใช่ค่ะคุณอุ้งบอกว่าคุณพ่อมาเครื่องบินส่วนตัว
เพราะภาพขวามือเนี่ยถ้าย้อนไปตอนที่คุณทักษิณ

ก่อนจะออกไปแล้วไม่ได้กลับมาอีกเลยสิบห้าปีเนี่ย

นี่คือภาพ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปีห้า
ตอนนั้นมาที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิ

แต่ครั้งนี้เนี่ยคุณอุ้งอิงบอกจะมาสนามบินดอนเมือง

ท่านผู้ชมครับที่คุณอุ้งอิงโพสต์
นี่ ภาพนี้คือภาพที่ลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับในวันนั้นนะคะ

ภาพที่มาถึงเสร็จปุ๊บก็กราบที่ผืนแผ่นดินไทย
นี่แม่เห็นไหมฮะ แล้วก็ออกไปแล้วก็ไม่ได้มาอีกเลย

คุณอุ้งอิงบอกว่า คุณทักษิณกลับมาเนี่ยยืนยันว่าจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ
พร้อมขอปฏิเสธกระแสข่าว เรื่องที่ว่าคุณทักษิณเนี่ย
ไปคุยไปมีดิวลลับฮ่องกงกับหลายฝ่าย
จนเป็นที่แน่ชัดชัดเจนแล้วถึงจะเดินทางกลับไทย
อิ๊งยืนยันว่าไม่มีนะฮะ นี่นะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วเธอก็ยืนยันว่าเธอก็อยู่กับสื่อมวลชนที่ไทยตลอดนะฮะ
ไม่มีดิวลลับฮ่องกงอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้น เดี๋ยวเราย้อนไปฟัง
ตอนที่คุณทักษิณวันนี้นะฮะได้วีดีโอคอร์
มาพูดคุยกับบรรดาสมาชิกพักเพื่อไทย
หรือว่าแกนนำคนเสื้อแดงที่อุบลราชธานีซึ่งวันนี้
เขาได้จัดงานทำบุญวันคล้ายวันเกิด ครบ เจ็ดสิบสี่ ปีให้คุณทักษิณ
นะฮะ คุณทักษิณก็พูดออกมาบอกเดี๋ยวจะกลับไทยแล้ว
มีบอก วันที่สิบ สิบ แล้วก็ เดี๋ยว ให้ คุณนุ้งอิงบอกดีกว่า ไม่กี่วันนี้แหละครับ นะ ก็จะได้ ไปเยี่ยม กัน ก็ บอก เพื
ค่ะ แล้วคุณอุ้งอิงก็มาโพสต์บอกว่าสิบสิงหา
คมทางสนามบินดอนเมืองเอาลองฟังตรงนี้หน่อยนะครับ
เพื่อไทยมาโดยตลอด ก็ดีครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องชาวอุบลมากเลย
ที่มาร่วมทำบุญด้วยกัน แล้วก็มาอวยพรวันเกิดผม
ผมก็ปีนี้จะเป็นปีวันเป็นการทำบุญวันเกิดที่อยู่ต่างประเทศครั้งสุดท้ายละ
วันที่สิบอีกสองวันนี้ก็อีกไม่กี่วันนี้จะกลับบ้านแล้ว
นะแล้วจะไปเยี่ยมพี่น้องที่อุบลนะ ทีแรกตั้งใจว่าจะกลับเร็วๆนี้
พอดีมันเป็นวันหยุดก็เลยต้องเลื่อนวันหน่อย
วันนี้น้องอิงคงจะประกาศว่าผมจะกลับวันไหน ก็ไม่กี่วันนี้แหละครับนะ
ก็จะได้ไปเยี่ยมกัน ก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวอุบลที่ ยังยึดมั่นชุดสนับสนุน ผมและพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอด
ก็ หวังว่าคงคราวหน้า เราคง ได้ใกล้ชิดกันมากกว่านี้หลังจากผมกลับไปนะครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับ แล้วก็เราจะเราเศรษฐกิจหลังจากเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลก็คงน่าจะดีขึ้นเยอะนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขณะเดียวกันวันนี้
นะครับคุณเอมพินทองทา ลูกสาวคนกลางของคุณทักษิณ พี่สาวคุณอุ้งอิงนะฮะ ได้โพสต์คลิปวิดีโอ
เนื่องในวันเกิดผู้นำครอบครัวที่รักของพวกเราครบเจ็ดสิบสี่ปี พร้อมกับบอกว่าพ่อจะกลับบ้านแล้ว
ประโยคนี้สำหรับทุกคนอาจฟังดูธรรมดาแต่สำหรับเรามันท่วมท้นเกินอธิบาย
ปีที่ไม่มีคุณพ่อที่บ้านของครอบครัวเรา เมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วเอมจำได้ดี
ไปกราบคุณแม่แล้วปรึกษาว่าเอมควรจะแต่งงานตอนนี้หรือควรรอคุณพ่อกลับบ้านก่อนดี
คุณแม่ตอบว่าอยากให้ลูกใช้ชีวิตแบบเดินไปข้างหน้าตามจังหวะชีวิตของเรา
อย่าหยุดรอพ่อเลยตอนนั้นไม่รู้เลยว่ามันจะนานขนาดนี้
และนี่มันเป็นเรื่องที่เราพูดกันต่อมาเรื่อยๆนี่ฮะ
ว่าถ้ารอพ่อกลับมาค่อยแต่งงานป่านนี้หลานพวกนี้เนี่ยจะอยู่กันไหนเนี่ย จะอยู่ไหนกันเนี่ยนี่นะครับ
แล้วคุณเอมก็บอกว่าวันนี้ก็ความฝันที่เคยเหมือนไกลกำลังจะเป็นจริง
ทุกครั้งที่มีแต่คุณพ่อไปรอรับพวกเราที่สนามบินหลายประเทศ
ถ้าดูจากพาสปอร์ตหลานบินไปหาตาเนี่ยตั้งแต่อายุ สามสี่ เดือนทั้ง หก คน
จากนี้คนที่เจ็ดนี้เนี่ยจะเจอที่ไทยนะครับคราวนี้
จะเป็นครั้งแรกที่พวกเราจะรอต้อนรับคุณพ่อที่ประเทศไทยบ้าง
ความจริงวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวเยอะนั่นแหละนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องการจะได้เดินทางกลับประเทศไทยแล้วก็ชะตากรรมที่ก็คล้ายกันค่ะนะฮะ
สองนายกที่ต้องไปอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ
สกสสพักเพื่อไทยครับวันนี้แท็กทีมใส่เสื้อสกรีนข้อความ
โทนี่ วูดซัม นี่ฮะ เดี๋ยวดูสสสกของพรรคเพื่อไทยหน่อย
นี่เห็นไหมฮะเสื้อตรงนี้นะครับมีเลขเจ็ดสิบสี่นะครับ ก็คือ อายุของคุณทักษิณ เป็นการอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับคุณทักค่ะอายุใช่ไหมคะ อืม
ส่วนที่ที่ทำการพรรคเพื่อไทยนะครับวันนี้ มีกลุ่มคนเสื้อแดง
ด้อมทักษิณด้อมโทนี่นะฮะกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทย
เอาเค้กเอาป้ายข้อความมา มาอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้คุณทักษิณ
นี่ฮะ มีการนี่พูดกล่าวอวยพรไปถึงคุณทักษิณ

ดีต้อนรับกลับแผ่นดินแม่ทักษิณชินวัฒน์
คนที่อยู่ข้างล่างที่ถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะ

ช่วงเย็นที่ผ่านมาที่ที่ทำการพักเพื่อไทยนะฮะ

หลังรู้ข่าวว่าคุณทักษิณจะเดินทางกลับประเทศไทย
แล้วก็มั่นใจว่าจะมีคนไปรอต้อนรับเยอะนะฮะ

นำขนมจาก มามอบให้พักเพื่อไทย
แล้วกินขนมจากโชว์ด้วย

แถลงการเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลนะ

ตรงนี้ก่อนนี่อวยพรวันเกิด

แต่มันก็มีคำถามนั่นแหละว่าตกลง

ตรงนี้ขนมจากนะขนมจากนะฮะ
ไม่รู้จะหมายถึงการจัดตั้งรัฐบาลแบบไหนอย่างไรนะครับ
ดูเรื่องคุณทักษิณก่อนขนมจากเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง
เพราะว่าคำถามก็คือคุณทักษิณก็ยังมีคดีอยู่